สัปดาห์คืนนี้นะคะคุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดถึง
กรณีที่ปปชชี้ความผิดนะคะ
เรื่องของการฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง
ถือเป็นสำนวนแรกเลยนะคะสำหรับกรณี
สสฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง
มาตรฐานใหม่ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
แต่ว่าทีนี้ค่ะยังมีอีกสิบสามคนทั้งทางฝ่ายค้านและรัฐบาล

ติดตามจากคุณสุภาพคลี่ขจายได้เลยค่ะ

สุดสัปดาห์นี้มีข่าวใหญ่คดีใหญ่หลายเรื่องมากเลยครับ
คดีเก่าซึ่งเงียบไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่
คดีใหม่ที่ไปจับบ่อนที่ระยองก็กลายเป็นเรื่องใหญ่
แต่ว่าอยากจะพูดถึงเรื่องของคดีคุณปารีนาไกรคุบ
เป็นคดีใหญ่ส่งท้ายสุดสัปดาห์นี้
ก็เพราะ ปปช มีมติ ให้ส่งคดีของปารีณาไกรคุป
ไปถึงสารดีกาแผนกคดีอาญา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
วันนี้ก็มีหัวข่าวว่าปปชลั่นสามสิบวัน
ปิดคดีปารีณาเครียดวอนศาลขอความเมตตา
ตามเส้นทางเมื่อปปชยื่นไปถึงสารดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้ว
เมื่อสารรับสิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่า
จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ส่วนโทษนั้นเนี่ย เว้นวักทางการเมือง
จะเว้นวักหนึ่งปีเว้นวักห้าปีเว้นวักสิบปี
แล้วแต่สารท่านสั่ง แล้วแต่สารท่านสั่ง
สิ่งที่ตามมากับคดีของคุณปรินา ที่คน ที่คนติดตามกันมากก็คือว่า
คดีนี้มันจะลามไปถึงเรื่องอื่นไหม

คุณปรินาบอกว่าวันนี้เธอถูกกล่าวหาเช่นเดียวกับ
พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ฉะนั้นเธอเจอยังไง
หมายความว่า พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จะต้องเจออย่างนั้นด้วย
เธอบอกว่าพลตรวจเสรีพิสุทธิ์เจอคดีลุกป่า
แต่จริงแล้วเราก็รู้ก็คือว่า ไม่ได้เกี่ยวกับลุกป่าหรอกครับ
เป็นคดีที่ไปสร้างท่าเทียบเรือขึ้นมาเพราะว่าบ้านอยู่ริมแม่น้ำ
ฉะนั้นประเด็นนี้ก็เลยกลายเป็นหัวข่าวที่หนังสือพิมพ์เขาพาดหัวว่า
ฟันปรินาเกมเบี้ยแลกขุน
แม่พี่สาวธนาธรโดนแน่
นอกจากพลตำรวจเสรี จะจะจะถูกลากเข้าไปแล้วนะ
แม่ของคุณธนทรพี่สาวของคุณธนาธรและตัวคุณธนาธรเอง
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีคดีเรื่องนี้อยู่หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าเมื่อสสปรินาถูก ดำเนินคดี ถูกหาคดีเกี่ยวข้องใกล้เคียงกัน
คดีที่เกี่ยวข้องใกล้เคียงกันก็ต้องถูกดำเนินคดีเสมอกันสิ
นั่นก็คือคดีแม่และพี่สาวของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
อันเกี่ยวยงกับการลุกป่าเช่นเดียวกัน
ฉะนั้นคำว่าเบี้ยแลกขุนจึงถูกวิเคราะห์ว่า
พลังประชารัฐจะยอมเสียสอสอปารีนาไปหนึ่งคน
แต่ว่าได้ธนาธรแม่พี่สาวมาถึงสามคน แล้วก่อนหน้านี้ จำได้
ถ้าใครจำได้คุณปารีณาก็เคยโพสต์เรื่องนี้ว่า ปารีณาจะตามเรื่องที่ดินแม่ธนาธรให้ถึงที่สุด
ถึงสื่อหลักจะไม่เล่นเรื่องแม่ธนาธรบุกรุกป่า และถูกยึดป่าคืนสักเท่าไหร่ก็ตาม
ฉะนั้น ถัดมาสิ่งที่เราจะรู้ต่อก็คือว่า ประเด็นข้อกล่าวหาที่ปปช.
กล่าวหาคุณปรินา ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง อันนี้ท่านผู้ชมต้องรู้นะครับว่า
นี่เป็นข้อกล่าวหาใหม่ ที่อยู่ในกฎหมายปปชใหม่
ฉบับใหม่ออกมาปีหกสิบเออหกหนึ่ง ปีนี้ปีหกสี่ คดีคุณปรินามาเป็นปฐมฤกษ์ของข้อหานี้เลยครับ
ข้อหานี้ก็คือคล้ายๆกับเจอโทษทางวินัย เจอโทษทางวินัย
เมื่อยื่นถึงปปยื่นถึงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาด้วยคดีนี้แล้วเนี่ย
อันนั้นค่อยดูกันอีกทีนึงว่าศาลท่านจะตัดสินยังไง
อันนั้นอีกคดีหนึ่ง ซึ่ง จะต้อง ส่งไปอายการ
อายการส่งฟ้องศาลศาลยุติธรรมศาลชั้นต้นว่ายังไงศาลอุ
ถ้าสารชั้นต้นตัดสินอีกอย่างหนึ่งว่าผิดคุณปรินาก็มีสิทธิ์อุทธรณ์
ถ้าสารอุทธรณ์ตัดสินเหมือนสารชั้นต้นจบเลย
แต่ถ้าสารอุทธรณ์ตัดสินไม่ตรงกับสารชั้นต้นก็ไปถึงดีกา
ฉะนั้นคดีที่จะติดคุกติดตารางกันเนี่ย
ต้องรอคดีที่อยู่ในมือของปทศ.
คนละเรื่องกับคดีที่ปปชยื่นไปต่อสารดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
และสุดท้ายให้จับตามองเรื่องนี้ครับ
สอสอนับสิบมีเสียวถือครองที่ดินโดยมิชอบ
อันนี้ก็มีสอสอสิบสามคนในสภาทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ไปดูที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินไว้
ปรากฏว่าครอบครองที่ดินพบทห้าก็หลายคน
ครอบครองที่ดินสปกขีดสี่ศูนย์หนึ่งก็หลายคน
สอสอเหล่านี้อาจจะโดนข้อหาฝ่าฝืน
หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามมาด้วยหรือไม่
นี่คือคำถามครับมันจะลามไปถึงตรงนี้ไหม
เพราะในอดีตในสภาผู้แทนราษดร
เมื่อมีเรื่องอะไรโผล่ขึ้นมากับใครสักคนหนึ่ง
มันก็ลามไปถึงใครหลายคน
ผมจำได้ว่าในอดีตเคยมีสสที่ถูกร้องว่าไปใช้งบประมาณผิด

เพียงแต่ว่าในลักษณะเดียวกันเนี่ยมีสอสอที่ทำอย่างเดียวกันหลายคน
สุดท้ายขึ้นมาตอนนั้นเจอกันเป็นแถวเลยครับ
นี่คือเรื่องผลพวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีของคุณปรินา
มันจะโยงไปถึงเรื่องคดีแม่คุณธนาธรพี่สาวคุณธนาธรคุณธนาธร
และลามไปถึงสสสิบสามคนหรือไม่
นี่เป็นประเด็นที่ส่งท้ายสุดสัปดาห์นี้ครับ
แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ